ไปดูเรื่องชวนหลอนหน่อยขนลุกหน่อยที่มรยองจู่ไปเจอ
เท่ากระดูกที่ห่อในผ้าขาวใส่กระมังลอยไปติดอยู่ชายหาด
คนก็เฮ้ยมีการทำพิธีอะไรคุณสัยศัยศาสตร์หรือเปล่า

นี่ครับก็เป็นเท่ากระดูกคนตายอะ

คือถ้าเป็นพิธีกรรมที่ชาวพุทธทำคือลอยอังคารคือต้องเอาออกจากห่อผ้าแล้วก็โปรยไปใช่ไหม

ในทะเลแต่นี่คือมาเป็นห่อครับสองห่อครับ
กู้ภัยสว่างพรกุศลจุดบ้านเพที่มรยองก็ค่อยแกะออกมาดูแล้วก็ผูกกลับไปใหม่
เพราะข้างในเป็นเท่ากระดูกคนตายสองห่อนี้รวมกันสองกิโลได้นะครับ
ก็มีพนักงานเทศบาลตะบนบ้านเพเขาทำความสะอาดที่ชายหาดแล้วเขาไปเจออยู่ครับ
มันไปเกยอยู่ที่ริมชายหาดนะฮะก็เลยแบบโอ้โหมันคืออะไรเนี่ยใครมามาทำอะไรเนี่ย
ทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมีพิธีกรรมอะไรที่แปลกหรือเปล่า
ว่าถ้าเกิดเป็นการลอยอังคารของชาวพุทธทั่วไปก็ต้องแกะออกมาแล้วก็โปรยไปในทะเล
ไม่ได้มีเอาไว้ทั้งห่อแต่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นพิธีกรรมของชนชาติไหน
คือตั้งแต่คนไปเจอเขาพยายามผลักกระมังออกไปแล้วแต่มันก็ลอยกลับมาเข้าฝั่งเหมือนเดิม
สุดท้ายก็เอาไปเก็บไว้ที่วัดเพตราสุขารมก่อนนะครับ
พระลูกวัดเพตราท่านพระสมภพบอกว่าครั้งแรกนะที่เจอพิธีกรรมอะไรแบบนี้
คิดว่าน่าจะเป็นประเพณีของโบราณที่ชาวเขมรบางหมู่บ้านเขาทำ ค่ะ
คือมักจะเอาเท่ากระดูกห่อด้วยผ้าขาวใส่ภาชนะแล้วลอยไปตามแม่น้ำหรือทะเล
ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำนะอันนี้เขาคงจะหลงเหลืออยู่
แล้วก็เนี่ยมันก็ลอยไปติดตรงชายหาดเนี่ยอะเดี๋ยววัดจะเอาเท่ากระดูกคนตายไปทำพิธีให้
คนตายจะได้ไปสู่สุขติแล้วกันนะครับ
ขณะที่ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ
กระมังที่มีเท่ากระดูกมาเมื่อกี้นี่

แต่ชาวบ้านบอกว่าเอาไหนมาแล้วก็ต้องสักหน่อยละกัน

นี่ก็ตาดีมากนะสติ๊กเกอร์สามสิบเก้าบาทมันเล็กนี่
ราคากระมังแหละสามสิบเก้าบาท
อันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องของประเพณีของชนบางกลุ่ม